ให้ค่ะที่เมื่อวานเราให้คุณผู้ชมดูภาพไปที่หน้าบ้านของซ้อปลาที่สงขลาค่ะ ครับ
ที่มีลูกแชร์โอ้โหหลายคนเลยไปยืนอออยู่หน้าบ้านไปโวยวายเพื่อที่จะทวงเงินจากซ้อปลา
แต่ว่าทางซ้อปลาบอกว่าซ้อปลาไปเคลียร์เรื่องคดีที่มีตำรวจบุกมาที่บ้านแล้วก็มาเรียกเงินห้าล้านปล่อยกับการแลกกับการปล่อยตัว
ทีนี้ค่ะตัวลูกแชร์เขาบอกว่าเขาจะเอาผิดกับซ้อปลานะ
เพราะว่าเหมือนกับซ้อปลาเหมือนกับประกาศว่าจะปิดบัญชี
อืมแล้วก็ลูกแชร์บางคนเขาบอกว่าไม่ได้เงินตามที่ควรจะต้องได้
เขาก็จะไปดำเนินคดีกับซ้อปลาด้วยเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่หน้าบ้านซ้อปลากันก่อนค่ะ
โอ้โหดูสิคะมีลูกแชร์กระชากผมซ้อปลาเลยนะโอ้โหมีโดนกระชากผมนะอืม
แล้วเนี่ยก็ยืนออกันหน้าบ้านแบบเนี้ยครับคือตามในคลิปเมื่อ
ครู่นี้เลยค่ะซ้อปลาก็พยายามจะแจกแจงชี้แจงกับลูกแชร์
บอกว่าให้รอก่อนไม่หนีไม่โกงแต่ให้รอก่อนถ้าใครไม่รอก็ไปแจ้งความได้
ทีนี้ค่ะตัวซ้อปลาก็คือนางสาวกมลวันปิ่นทองพันธ์นะคะ
เขายืนยันว่าเขาไม่โกงเขาไม่หนีแต่มีคนโกงเธอไปอีกที
เธอก็เลยต้องรอเงินตรงนี้ ให้กลับคืนมาก่อนถึงจะเอาเงินมาให้กับลูกแชร์ได้
แต่ลูกแชร์เขาไม่พอใจค่ะดูสิคะอย่างที่บอกว่าโดนกระชากผมเลยนะ
จนต้องมีตำรวจมาห้ามมาแยก ชุนละมุนมาก
วันนี้สพเมืองสงขลาตอนเช้าอะนะคะก็มีสักห้าสิบกว่าคนได้
ยื่นหนังสือร้องทุกข์กับทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
ขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้ให้หน่อยเพราะคดีนี้มูลค่าความเสียหายเยอะนะ ครับ
ผู้เสียหายหลายคนนะผู้เสียหายหลายพื้นที่ด้วยที่เป็นลูกแชร์ของซ้อปลาค่ะ
ชื่อว่าซ้อปลามาดามลูกเหนียงบ้านแชร์เท้าปลามาดามลูกเหนียง
อเดอร์อะไรประมาณนี้แหละชื่อเขายาวหน่อยอะ คือเขาเปิดหลายชื่อ
แล้วประเด็นคือเขาชวนให้คนมาร่วมออมเงินอ่าแล้วมีการปันผลครับ
กำไรสูง กำไรนี่คือร้อยละยี่สิบ ร้อยละยี่สิบต่อเดือนนะคะ
ก็ถือว่าเยอะแล้วตั้งวงแชร์เป็นร้อยกว่าวงอืม
แต่ละวงก็มีหลักหมื่นบ้าง หลักแสนบ้าง หลายหลายแสนบ้าง ครับ
มีให้กู้ยืมเงินด้วยแต่เพจเฟซบุ๊คเขาเยอะไง
อย่างที่อ่านชื่อไปไม่หมดเนี่ยค่ะคือตัวลูกแชร์เขาบอกว่าเขาก็หลงเชื่อไง
อยากจะได้เงินปันผลที่มันสูงอะนะก็โอนเงินเข้าบัญชีซ้อปลากับสามี
แรกแรกผลตอบแทนดีตามที่บอกไว้หลังหลังมันไม่ได้อืม
มันไม่ได้ตามที่บอกทนายความเขาบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟัง
มีทนายความนะคะมาคอยคุยกับผู้เสียหาย
เขาก็พยายามจะเล่าให้ฟังว่าตกลงแล้วลักษณะแบบนี้
มันต้องอะไรยังไงบ้างผู้เสียหายหลายคนจะรวมตัวกันดีไหม
หรือยังไงดีในส่วนของทางคดีนะคะ
คือถามเขาเรื่องเรื่องการเรื่องการชดใช้เขาบอกว่าเขาก็บอกคำเดียวว่า
เขาไม่มีสักบาท เขาบอกคำเดียวแค่นั้นว่าไม่มีสักบาท
แล้วก็ที่ได้ฟิลขาดคือก่อนหน้านี้ก่อนบ้านจะล้มเขาทักมาให้เราออมเงิน
ครับซึ่งเราก็เขาก็รู้อยู่ว่าเราบวกในวงแชร์อยู่หลักล้าน
ครับซึ่งเราก็บอกว่ารู้แล้วว่าบ้านล้มทำไม
ยังให้เราออมจมเข้าไปอีกเขาก็บอกคำเดียวว่าปลาขอโทษ
มันก็ทำให้เราฟิลขาดเลยใช่คือรู้แล้วว่าเราอะจมในบ้านแชร์เขา
เป็นล้านแล้ว เท่าไหร่ได้ของพี่เท่าไหร่เสียหายเท่าไหร่ได้บ้างครับ ครับผม ความเสียหายของของพี่อะคะ ก็น่าจะประมาณ สักเกือบเกือบสอง
ล้านหรือสองล้านประมาณนั้น ที่เราเห็น

คือตกใจมากค่ะคือแบบเอ้า คือแบบตกใจแล้วใช่แล้วคือแบบบินแล้วเหมือนกับตอนบ้านเบสแล้วแบบนี้ค่ะคือต้องบินแน่นอน ตอนนี้เราคิดไหมว่าจะได้เงินกลับหรือว่ายังไง ตอนนี้ก็คือห้าสิบห้าสิบค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้กลับ
มาจริงก็คือถือว่าทางพานเลยค่ะพี่เขา
เมื่อวานเลยที่จุดประทูมา
แบบระเบิดเลยเมื่อวานเขาก็มี
การเพื่อนส่งมาในไลน์แชร์ในกลุ่มแชร์ว่าตาขอยุติ

เรื่องแชร์ทั้งหมดนะ จาก
ทุกกลุ่มเลยใช่ไหมครับ ค่ะเหมือนเพราะว่าพอเพื่อนในกลุ่มมา
ก็แคปมาให้ดู มึงแชร์ล้มได้เลยอย่างนี้
แบบว่าป้าขอยุติทั้งหมดเลยแล้วก็ใครจะ
อ่ามาทำได้เลยนะนี่คือผู้เสียหายนะคะครับ
ที่เขาออกมาให้ข้อมูลนะคะซึ่งวันนี้ก็มีทนายความไปคอย
ให้คำปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมายด้วยว่าควรจะทำยังไงกันดี
ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าก็รับหนังสือครับ
ร้องขอความเป็นธรรมจากกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มนี้แล้วนะคะ
อันนี้เป็นเพียงกลุ่มแรกเบื้องต้นนะคะทีนี้จะทำงานยังไงต่อ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะทำงานสอบสวนเรื่องนี้
แล้วก็บอกผู้เสียหายทุกคนว่าแนะนำแบบนี้ก็แล้วกัน
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน ครับ
ลงบันทึกประจำวันที่ไหนก็คือตามสพตามภูมิลำเนานะคะ
ทางสพสงขลาเดี๋ยวจะมีการประสานไปยังสพอื่นอื่นด้วยครับ
ผู้เสียหายที่ประสงค์จะดำเนินคดีก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ได้
ตามสพภูมิลำเนานะคะ คือมันก็ต้องไปดูว่า
สิ่งที่ซ้อปลาเขาทำเขาบอกเป็นวงแชร์อะไรของเขาเนี่ย
มันถูกต้องตามกฎหมายเรื่องการเล่นแชร์หรือเปล่าใช่ไหม

ใช่ไหมแล้วลักษณะอ่าเท่าที่ฟังเนี่ยเธอก็คือไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะ
ไอ้ต้นทางของเธอเนี่ยสายป่านมันขาดมันหยุดไป

ไม่มีเงินจ่ายให้กับลูกแชร์ทั้งหลายทั้งแหล่
ใช่ค่ะคือเล่นแชร์เล่นได้แต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายกำหนด
มีกฎหมายกำหนดอยู่นะคะเรื่องของการตั้งวงแชร์
อันนี้ดอกร้อยละยี่สิบต่อเดือนใช่ไหม